ไปดูที่จังหวัดลำปางกันหน่อยแม้ว่าล่าสุดเนี่ยอธิบดีกรมการค้าภายในเขาออกมาชะลอแล้วใช่ไหมคะ
เรื่องราคาหมูราคาไก่แล้วก็ราคาไข่
แต่ล่าสุดมีคนซื้อหมูสดออนไลน์คือซื้อผ่านทางเฟซบุ๊ก
สั่งมาเป็นเนื้อหมูสดสองกิโลกิโลละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
แต่สิ่งที่ได้นั้นคือหมูมีจริงหนึ่งกิโลกรัม
แต่ที่เหลือเนี่ยคือไก่กับน้ำแข็งอีกหนึ่งกิโลกรัม

แล้วในภาวะแบบนี้มันสามารถซื้อได้ไหม
คุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาดูก่อนว่าก่อนจะไปสั่งซื้อเนี่ย
เขาขายกิโลละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
ในความเป็นจริงในท้องตลาดปกติมันก็ไม่ใช่แล้วไง

เวลานี้ถ้าสมมุติว่าเจอของถูกเราก็อยากจะซื้อ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่คิดจริงนะว่าเขาจะโดนหลอก

ราคามันถูกกว่าท้องตลาดเขาก็เลยตัดสินใจเออซื้อก็ได้
หวังใจว่าจะกินหมูกระทะกันที่บ้านนะคะ
สุดท้ายแล้วก็เลยต้องมาโพสต์เตือนภัยแบบนี้แล้วบอกว่า
ของดีของถูกมันไม่มีอยู่จริง
สั่งหมูสดมาสองกิโลกรัมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
จ่ายเงินสองร้อยหกสิบบาทปุ๊บ
สิ่งที่ได้หมูเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมเต็มใช่
แต่อีกหนึ่งกิโลกรัมที่เหลือคือเนื้อไก่กับน้ำแข็งอะค่ะ
เขาบอกโอ้โหเสียความรู้สึกจริง
เจ้าของโพสต์ก็คือคุณมาลีนะคะเธอเป็นแม่ค้าตลาดนัดค่ะ
คุณมาลีบอกว่าก็สั่งมาตั้งใจจะไปทำปิ้งย่างหมูกระทะกินกันในบ้าน
แกะออกมาเป็นเนื้อหมูแช่แข็งเจอน้ำแข็งก้อนเบอร์เรอ

เลยอยากจะเตือนกันหน่อยว่าซื้อของออนไลน์ระวังกันเยอะนะ
ไม่งั้นก็จะถูกเอาเปรียบแบบป้านี่แหละลองฟังเสียงเขานะคะ
ลายน้ำมาแล้วค่ะ อ่าทีนี้เราก็ควรจะให้ความเป็นธรรมกับคนขายเขาหน่อยนะคะ

คนขายเนี่ยเขาเรียกง่ายก็แล้วกันชื่อสั้นน้องเต้ย
เป็นคนที่ขายหมูแช่แข็งรายนี้ที่มีปัญหาเนี่ยแหละค่ะเป็นคนลำปางค่ะเจ้าตัวเปิดเผยแบบนี้นะว่า
ตัวเขาเองเนี่ยจริงแล้วมีอาชีพขายรถยนต์มือสอง

อยากหาอาชีพเสริมก็เลยเลือกที่จะขายหมูทางออนไลน์
แต่ปัญหาคือเขาบอกว่าตัวเขาอะ
ก็จะมีการสั่งผ่านตัวแทนของโรงงานผลิตหมูแช่แข็งนี่แหละ

แล้วก็มีการเนี่ยถามย้ำกับคนขายที่สมุทรสงครามมาแล้วว่า
พี่ครับมันเป็นหมูล้วนใช่ไหมครับ
คนขายยืนยันค่ะว่าเป็นหมูล้วนจริง
แต่ล็อตดังกล่าวเนี่ยเขาก็บอกเขางงนะ
เขาก็เคยสั่งซื้อมาเป็นครั้งที่สามแล้ว

ตัวเขาเองนะคะคุณเต้ยเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจหรอกว่าเพราะอะไร
แต่เบื้องต้นก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองลำปาง
เพราะเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันค่ะ
น่าจะแบบ คือสัดส่วนมันเยอะเหรอจากไก่กับหมูเนี่ยที่เอามา เฮ้ยผมไม่รู้

กันนะพี่ตัวนี้นะว่าสัดส่วนมันเยอะหรือมันน้อยใช่ครับ โรงงานตั้งใจเอาไก่
เข้ามาปนกับหมู อืมแล้วตอนเนี้ยในฐานะที่
ก็ตัวนี้ได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ครับพี่

โดนผู้ค้าผู้ขายหลอกลวงมาอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเราก็ได้ถามย้ำไปกับเขาแล้วว่า
เป็นหมูล้วนใช่ไหมใช่เขาก็ตอบมาเป็นหมูล้วนไม่มี
ผสม อ่าถ้าแบบนี้เนี่ยไปแจ้งความแล้วก็เท่ากับว่าทั้งคู่ก็น่าจะเป็นผู้เสียหาย เดี๋ยว ก็ลองดูแล้วกันเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะตามไปสืบสาวราวเรื่องถึงต้นทางได้หรือเปล่า ค่ะ อืมคุณผู้ชม